หนึ่งเหตุการณ์ค่ะแต่คราวนี้โจรโป๊แตกค่ะคุณผู้ชม
พานุพงศ์นามสกุลแพงเจริญไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านมา
แล้วเอามอเตอร์ไซคันนี้ไปขายให้กับร้านมอเตอร์ไซค์มือสอง
ปรากฏว่าเจ้าของร้านรับซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองค่ะ
เขาเป็นญาติกับเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่นายพานุพงศ์เนี่ย
ขโมยมา โป๊ะแตกมากเนี่ยค่ะสุดท้าย เออมันโป๊ะจริง
โทรแจ้งตำรวจซ้อนแผนรวบตัวได้ในที่สุดนะคะ
รถมอเตอร์ไซคันนี้แหละค่ะฮอนด้าสีแดงดำนะคะ
ป้ายทะเบียนหนองบัวลำพูแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่
ตำบลบางพระอำเภอเมืองตราดนะคะ
นี่ค่ะตำรวจสภเมืองตราดมาแล้วมาแล้วค่ะ
รวบเลยงานหมูของตำรวจเลยนะคะ
รวบตัวได้เลยนะคะคุณผู้ชมคือเรื่องของเรื่องเนี่ยรถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ย
เมื่อสักประมาณสองสัปดาห์ก่อนนะคะพี่สะพ้ายของเจ้าของร้านมอเตอร์ไซค์มือสองเนี่ย
ร้านนี้เขามาบอกว่ามอเตอร์ไซค์เขาหายที่ตลาด
ที่ตลาดที่เมืองตราดนั่นแหละค่ะเออพอบอกแบบเนี้ย
ตอนที่พานุพงศ์เอามอเตอร์ไซคันนี้มาขายให้กับที่ร้านเนี่ย
แกจะบอกก็จำได้เลยป้ายทะเบียนก็เหมือนเดิม
พอถามถึงเล่มเล่มไม่มีเล่มต้องอยู่กับเจ้าของรถถูกไหม
ไม่มีค่ะคุณผู้ชมทีนี้ก็เลยโทรไปบอกพี่สะพ้าย
โทรไปบอกตำรวจตำรวจมานี่ค่ะ ตอนก่อนตำรวจจะมา
รู้ไหมคะว่าเจ้าของร้านเนี่ยก็ไหวพลิบดีเหมือนกันนะครับ
พยายามพูดถ่วงเวลาพูดถ่วงเวลา ตกลงราคาเท่าไหร่ดี
หมื่นหนึ่งไหมรับซื้อที่หนึ่งหมื่นบาท
จากนั้นค่ะตำรวจทำงานไวนะอันนี้ต้องชื่นชม
รีบมาเลยค่ะนี่มาที่ร้านแล้วนางกำลังมารวบตัว
นายพานุพงศ์นะคะมาฟังหน่อยรวบตัวได้แบบนี้นี่พานุพงศ์
รวบตัวได้แล้วพานุพงศ์อ้างบอกว่า
ตนเองไม่รู้ว่ารถนี้เป็นรถขโมยมา
เพราะรับรถคันนี้มาจากเพื่อนที่แหลมงอบจังหวัดตราด
รับมาเพื่อนให้เอามาขายให้แล้วเอาเงินมาแบ่งกัน
ตำรวจเชื่อป่ะตำรวจไม่เชื่อตำรวจไม่เชื่อค่ะ
เพราะมั่นใจว่าทั้งคู่ร่วมกันก่อเหตุ
ก็เลยรวบตัวไปที่โรงพักแจ้งข้อกล่าวหา
เรื่องของการลักทรัพย์หรือรับของโจรที่สพเมืองตราดนะคะ
แล้วเดี๋ยวเพื่อนที่นายพานุพงศ์ซัดทอดเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหา